สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
จับตาเตือนภัยวันนี้นั้นเรามาเจอค่ำคืนของวันลอยกระทงนะครับ
แล้วก็เป็นค่ำคืนที่เราจะเห็นดวงจันทร์นั้นใหญ่ที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ออกมาชมความสวยงามของดวงจันทร์ในค่ำคืนนี้
ยังมีเวลาตลอดทั้งคืนเลยทีเดียวนะครับ
และมีการคาดการณ์ว่าในช่วงเวลาประมาณตีสองนั้น
เราจะเห็นดวงจันทร์ชัดที่สุดในคืนวันนี้นะครับ
ใครสะดวกก็สามารถที่จะไปชมกันได้นะครับ
แน่นอนครับหลายพื้นที่นั้นอากาศเป็นใจ
แต่ก็มีบางพื้นที่ครับยังมีกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะเห็นดวงจันทร์ในค่ำคืนนี้
และนอกจากนี้เองยังมีโอกาสเกิดฝนด้วย
ภาพรวมสภาพอากาศเป็นอย่างไรในค่ำคืนนี้

ภาพแรกที่เราจะมาชมกันก็คือภาพถ่ายดาวเทียมครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นณขณะนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาเลยทีเดียว
นี่จึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ค่ำคืนนี้เราจะเห็นท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ

แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะสังเกตว่า

แล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนปรากฏอยู่ด้วย
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยปัจจัยสำคัญครับที่เหนียวนำให้เกิดฝนในบริเวณดังกล่าวก็คือ

อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทย
รวมไปถึงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ
เข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
จนทำให้บริเวณพื้นที่ดังกล่าวครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกชุกต่อไป

ใครที่จะออกไปลอยกระทง
ที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
และแน่นอนครับใครที่จะออกจากบ้านคงจะต้องพกร่มไว้ด้วยนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนในค่ำคืนนี้
ส่วนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ก็พบว่าจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

ก็หอบเอาความชื้นครับเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว
ความชื้นเหล่านี้นั้นก็ทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้ช่วงหัวค่ำรวมมาถึงช่วงเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
อุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นเล็กน้อย
อากาศนั้นจะร้อนอบอ้าวนะครับ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากความชื้นเหล่านี้ที่มีอุณหภูมิค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากจะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวในบริเวณตอนกลางของประเทศแล้วเนี่ยนะครับ
ชื้นเหล่านี้เองยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วย

หนึ่งปัจจัยที่นำความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราอย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ภาพรวมตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับ

โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ในบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดหมอกหนาเกิดขึ้นในตอนเช้า
การใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
จากสภาพอากาศในเมืองไทยไปดูที่นิวซีแลนด์ครับ
บริเวณเกาะทางตอนใต้อย่างที่หลายคนทราบกัน
เมื่อช่วงกลางดึกเมื่อที่ผ่านมา ของเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด นะครับ

แล้วก็อยู่ห่างจากเมืองไครเชื้อประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ
เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง

ใครที่จะเดินไปบริเวณดังกล่าวเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องระวังหน่อยนะครับ
ซึ่งอาจจะได้รับอันตรายได้ และอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสี่ เหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีที่ผ่านมาพบว่าความลึกเนี่ยนะครับสิบกิโลเมตรเกิดขึ้นในบริเวณหมู่เกาะอันดามันห่างจากภูเก็ตของเราหกร้อยสองกิโลเมตรล่าสุดมีการยืนยันนะครับ
ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย

เกิดเป็นรอยเลื่อนที่มีการเลื่อน

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ